แล้วก็เป็นประจำกันทุกเช้านะคะช่วงนี้เราต้องมาอัปเดตเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ
แล้วก็การลงทุนกันหน่อยกับครอบครัวบัวหลวงของเราค่ะ วันนี้อยู่กับทั้งสองท่านนะคะ
คุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส แล้วก็คุณธนรัฐอิสระกุล
ผู้จัดการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เอกแล้วก็ผมเนธนะครับก็ช่วง Econ Index
วันนี้มาสรุปภาพรวมตลาดลงทุนทั่วโลกกันดีกว่าพี่เอก
ได้เลยครับ นะครับที่จริงเนี่ยเช็คผ่านมือถือก็ได้นะนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ย
ตลาดหุ้นทั่วโลกนี่โอ้โหบวกกันรุนแรงมากนะครับ
นำมาโดยเยอรมันแสดงว่าบรรยากาศการลงทุนกำลังดูดี
บวกไปแล้ว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปีนี้
นะครับตลาดหุ้นไทยนี่บอกไว้ก่อนนะครับว่าปกติตลาดหุ้นเนี่ย

ถึงแม้ภาพเศรษฐกิจยังดูมีความผัน ธุรกิจ
เพราะบ้านเรานี้ปีนี้ยังดูแบบไม่แน่ไม่นอน

ก็ทองคำมีแนวโน้มลดลงนิดนึง
เพราะว่าขึ้นมาเยอะอาจจะมีการเทขายทำกำไร

เขาบอกว่าผลตอบแทนอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์

ให้พี่เอสรุปดีกว่าว่าตอนนี้มีเหตุการณ์อะไรบ้าง

ตอนนี้เราเห็นตลาดหุ้นทั่วโลกสดใส

อาจจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยคือปีหน้าเลย

เพราะว่าเขาไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วยังไงก็ต้องไปอยู่ที่ตราสารชนิดอื่นอยู่ดี
ก็อันนี้ก็คือฝั่งอเมริกานะครับฝั่งอังกฤษนะก็เตรียมได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้ว
เขาบอกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีหญิง ได้ข่าวว่าเก่งด้วยนะ
นะครับแต่อยากให้นักลงทุนรู้ก่อนนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยผลตอบแทนจากตลาดเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยมีอยู่สองอย่าง
ก็ได้กำไรจากส่วนต่างของราคาที่สำคัญไม่เสียภาษีด้วย
นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือผลตอบแทนในรูปปันผล อ่าเพราะฉะนั้นปันผล อืม

ลองทายดูโตไหม ผมว่าโตแน่นอน
ใช่ครับโตขึ้นนะครับก็จะโตขึ้นครับ
ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับผลประกอบการเนี่ยเราคาด

อ๋อ โตอย่างนั้นเลย

สี่เปอร์เซ็นต์ อืมน่าสนใจนะ

ลองเข้าไปดูผลประกอบการเขานะครับเพราะข้อดีของบริษัทจด
ทะเบียนไทยเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เองเลย

นะครับก็เมื่อวานมีกลุ่มแบงค์ใช่ไหมครับ

เยอะมาก นะครับก็อยากให้เข้าไปติดตามดูเพราะว่า

ก็น่าจะ ต้องยิ้มใช่ไหม ยิ้มเลย

เวลาพี่เอกเกรงกำไรในหุ้นเนี่ย

ดูหลายอย่างนะครับดูทั้งน่าจะเป็นปัจจัยทางพื้นฐาน

ผลประกอบการดีก็มีแนวโน้ม

ขึ้นได้ สูงขึ้นอ่านะครับ

แล้วแง้มอีกนิดนึงจะมีงบตัวไหนออกมาอีกพี่ช่วงหน้า
มีต่อไปเรื่อยครับเช่นกลุ่มธนาคารนะครับกลุ่มสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปเรื่อย
อย่างกลุ่มอสังหาเนี่ยเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นที่บวกหนักนี่กลุ่มอสังทั้งนั้นเลยนะ
คนเริ่มมาเริ่มมาเตรียมจับจ่ายใช้สอยเตรียมซื้อบ้านซื้อคอนโดกันอีกแล้ว
ในประเทศเนี่ยนะครับดัชนีมันเริ่มดีขึ้น
ก็ทำให้ในแง่ของคนเริ่มมีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น นะครับ
เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลมีช่วงรถคันแรกใกล้ครบแล้ว

อันนี้ก็จะมาดูบ้านถ้าจะกระตุ้นบ้านกลุ่ม property
ก็มีไฮไลท์ของธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาค่อนข้างเยอะ
ถ้าเกิดซื้อยอดยอดขายบ้านซื้อเยอะขึ้น
อนาคตก็จะส่งผลต่อผลประกอบการ
กำไรก็จะดีขึ้น กำไรก็จะดีขึ้น
วันนั้นก็ลองไปเลือกดูนะในกลุ่มอสังหานี่จริงก็มีเยอะแยะเหมือนกันนะ

แต่ละตัวนี้ปันผลโดยเฉลี่ยนี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
ผมว่า หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บางตัวก็มี
จริงเนี่ยถ้าคุณซื้อคอนโดเพื่ออยู่เขาหรืออยู่ในหมู่บ้านเขา
วนไปซื้อหุ้นเขาเลยเนี่ยง่ายกว่านะ

ความผันผวนนะครับทำให้ในส่วนของพวกหุ้นพลังงานหรือว่าหุ้นที่มันลิงก์กับราคาน้ำมันดิบเนี่ย
อาจจะมีความผันผวนหรือมีความเสี่ยงของการปรับตัวลงได้
นะครับอันนี้ก็คอยมองในเรื่องของตัวราคาน้ำมันดิบแล้วกัน

ก็คือตลาดหุ้นคุณลงทุนได้ผลตอบแทนจากปันผล
และคุณก็ได้ส่วนของส่วนต่างของราคา
ถ้าเกิดคุณลงทุนในทองคำนะครับ

ไม่มีนะวันนั้นชัดนะครับ

เพราะฉะนั้นคุณจะต้องหวังอย่างเดียวคือส่วนต่างของราคาของทองคำนะครับ
ถ้าเกิดคุณลงทุนในน้ำมันล่ะ น้ำมันมีปันผลไหมพี่

ไม่มีนะก็เหมือนกันนะครับก็คือไม่ได้ปันผลแต่ได้จากส่วนต่างของราคาเหมือนกันนะครับ
แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ปันผลก็ลงทุนในบริษัทที่ซื้อน้ำมัน
ใหญ่บ้านเรานี่มีไม่กี่เจ้าเองนะ

แต่สุดท้ายเนี่ยอยากให้เห็นภาพว่า
ถ้าเกิดคุณกระจายการลงทุนไปในสินทรัพย์หลายรูปแบบ
นะครับในยุคอัตราดอกเบี้ยต่ำอย่างนี้เนี่ย
ก็แต่ว่าถ้าเกิดคุณอย่างเอาแย่เลยนะ

ใช่หรือก่อนหน้านี้ผลตอบแทนจากกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน
กองทุนอื่นก็ยังมีนะครับ
กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานอาจจะให้เยอะหน่อยนะ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมพี่
หุ้นบางตัวมีถึงประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะฮะ
มีด้วยเหรอพี่โอ้โหแสดงว่ากำไรบริษัทเขาต้องดีมากนะนะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามผ่านมือถือได้นะครับ
ติดตามตัวผลตอบแทนทั้งหมดเนี่ย
หรือว่าเราอยากมาดูว่าจังหวะการลงทุนเป็นยังไงวิธีการเก็งกำไรนะครับติดตามพี่เอกได้ทุกวัน
ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ทั้งคุณสินธนันแล้วก็คุณธนรัตน์ด้วยครอบครัวบัวหลวงของเราค่ะ